ระทึกสิบแปดล้อหลับในชนสนั่นหวิดดับหมู่เลยครับ ค่ะ

รถสิบแปดล้อพุ่งเข้าไปในร้านค้า
แล้วร้านนั้นคนเพียบเลย

หลับในนะ คือไม่รู้ว่าหลับแล้วรถมันเอียงเองหรือว่าจังหวะ
ตกใจแล้วหักพวงมาลัยเลี้ยวหรือเปล่าเพราะมันเข้าไปในร้าน
รุ่งแล้วดูไฟดับทันตาเห็นเลย
ทั้งเส้นเลยนะมืดแล้วประกายไฟเนี่ยโอ้โหขนาดตรงหน้ากล้องวงจรปิดยังวาบขึ้นมาเลยอะ
ข้าวต้มโกชายน้ำแข็งนะครับอยู่ริมถนนเพชรเกษม
ใกล้แยกเขาพนมเขตเทศบาลตะบนเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
สี่ทุ่มที่ผ่านมาไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง

คือก่อนจะต่อไฟให้ติดตัดก่อนตัดเพื่อแก้ไขสถานการณ์ก่อน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเหนือคลองกู้ภัยมาตรวจสอบ
เจอรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหินมาเต็มคันคุณผู้ชม
พลิกคว่ำอยู่ร้านขายของถูกรถเนี่ยชนเข้าไปอยู่นะครับข้างในเลย
ไถด้านด้านข้างของร้านก็ไปอยู่ด้านข้าง
หัวรถได้ทิ่มเข้าไปข้างใน
ข้าวของพังเสียหายเศษหินที่บรรทุกมาตกหล่นเกลือนไปหมดนะครับ แล้วก็มีรถกระบะสองคันมอเตอร์ไซค์
ชนด้วยเสาไฟฟ้าแรงสูงหักอีกหนึ่งต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
คือนางสาวนางสาวพัชนิพักษ์บังชัยอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ทำไมอะตรงนั้นเป็นร้านขายกับข้าวไงร้านข้าวต้มไง
ผงพริกนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นพริกป่นเข้าตา
นายธวัชชัยงามแชล่มอายุหกสิบสองปีคนขับรถพ่วงคันเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าผมจะไปส่งหินจะไปส่งหินที่ท่าเรือ
ในตะบนหนองทะเลอำเภอเมืองกะบี่หลับในอะพี่
ผมหลับในจริงยอมรับเลยรถมันก็เสียหลัก
พุ่งชนรถกระบะและรถที่จอดข้างทางสองคัน
แล้วก็พุ่งเข้าร้านข้าวต้มเบื้องต้นก็โดนแจ้งเขาหาขับรถ
โดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
มาดูนายอติเทพโชธนศักดิ์อายุห้าสิบปี
คุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มเล่านาทีระทึกเลย
นะครับส่วนใหญ่แล้วข้าวต้มครัวอยู่หน้าร้านใช่ไหม
เนี่ยครับยืนอยู่หน้าร้านทำอาหารอยู่ลูกค้าก็ตั้งสี่ห้าโต๊ะ
ได้ยินเสียงดังแล้วมาจากถนนรู้ตัวอีกทีโอ้โหรถมันพุ่งเข้ามา
เพราะดีหน้าร้านมีเสาไฟบังเอาไว้นะครับแล้วเลยพุ่งชนเสาไฟก่อน
คราวนี้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับทั้งตัวเขากับลูกค้านะครับ
แตกตื่นวิ่งหนีตายกันล่ะโอ้โหคือตกใจรถชนด้วย
แล้วหม้อแปลงระเบิดอีกไง บุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่ม ค่ะ
อยู่ตั้งหลายครั้งโอ้โหน่าตกใจจริงครับเหตุการณ์นี้